คุณผู้ชมคะการแสดงมหรสบสมโพธิชุดหุ่นหลวงและหุ่นกระบอก
ตามโบราณราชประเพณี
เนื่องในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตอนนี้นะคะมีความคืบหน้าร้อยละเจ็ดสิบแล้วค่ะ
สำนักการสังฆีตกรมศิลปากรก็เปิดให้สื่อมวลชนไปบันทึกภาพได้นะคะ
ที่การซ้อมที่โรงละครแห่งชาติค่ะ
ชื่อชุดว่าการแสดงละครหุ่นหลวงและหุ่นกระบอกตามโบราณราชประเพณี
สำนักการสังฆีตได้เปิดโรงละครแห่งชาติ
สถานที่สำหรับซ้อมการแสดงให้สื่อมวลชนไปติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิด
โดยจัดแสดงตัวอย่างบางช่วงของหุ่นหลวงเรื่องรามเกียรติ์ หนุมาน
เข้าห้องนางวานรินและหุ่นกระบอกเรื่องพระอภัยมณี
ตอนสุดสาครจับม้ามังกร พร้อมด้วยการแสดงเชิดหุ่นน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ซึ่งการแสดงนี้นะคะใช้ผู้แสดงจากนาฏศิลปินสำนักการสังคีตกรมศิลปากร
มีนักเรียนนักศึกษาด้วยค่ะจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์และวิทยาลัยนาฏศิลป์ สิบสอง แห่งทั่วประเทศรวมกว่า หนึ่งร้อย
สำหรับการซ้อมของหุ่นเนี่ยนะครับเราก็ดำเนินการซ้อมมาได้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เพราะว่ายังขาดเรื่ององค์ประกอบต่างแล้วก็ความพร้อมอีกเล็กน้อย
นะครับเนื้อหาในการแสดงในครั้งนี้นะครับสำหรับหุ่นหลวงเนี่ยเราก็จะแสดงในเรื่องรามเกียรติ์
ซึ่งเป็นการสืบทอดการแสดงในเรื่องนี้มาแต่เดิมอยู่แล้ว
ระยะเวลาในการแสดงทั้งหมดเนี่ยสำหรับหุ่นหลวงและหุ่นกระบอกเนี่ยเราก็ให้เวลาเขาไว้หนึ่งชั่วโมง
สำหรับหุ่นหวงก็ประมาณ ยี่สิบ นาที อีก สี่สิบ นาทีนั้นก็จะเป็นเรื่องของการเชิดหุ่นกระบอกนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญทางละครและดนตรีที่รับหน้าที่ควบคุมเรื่องดนตรีและการขับร้อง
การแสดงเชิดหุ่นน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เปิดเผยว่าเหตุผลที่ตั้งใจเลือกใช้เพลงในยุคละครดึกดำบรรพ์
เนื่องจากมีธรรมนองที่ภัยร้อแสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ที่งดงามของหุ่นกระบอก
ค่ะ ในเรื่องเกี่ยวกับเพลงสุดท้ายนะคะที่ประสานเสียง อันนั้นเรานำมาจากละครดึกดำบรรพ์
เพราะเห็นว่า มันเป็นเพลงที่มีความ ยากลำบากในการร้องในการที่จะประสานเสียงเข้าไป
บทก็มีการแก้ไขให้สอดคล้องกับธรรมนอง
ก็เราอาจจะต้องดูเรื่องของความพร้อมเพลียงอารมณ์ของเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ส่วนมากเราก็ฝึกซ้อมมาอย่างดีแล้วนะคะ